คุณผู้ชมคะกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงชื่อดัง
คุณเหมภูมิภาดิตนิตยารสวัยสามสิบเอ็ดปี
ที่ตัดสินใจลาโลกด้วยการผูกคอตาย
คอนโดมิเนียมย่านลาดประเขาตั้งแต่ ยี่สิบห้า กันยายน
วันนี้ทางครอบครัวจัดพิธีชาปนกิจแล้วนะคะ
แน่นอนค่ะบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
มีคนในครอบครัวคนใกล้ชิดเพื่อนร่วมวงการบันเทิง
ก็ไปร่วมงานกันเป็นจำนวนมากค่ะ
นี่คือบรรยากาศที่วัดลาดประเขาเมื่อช่วงเย็น
เราจะเห็นภาพ คุณพ่อของเหม ถือผ้าสีขาว
คือทีมข่าวของเราให้ข้อมูลมาว่า
คาดว่าน่าจะเป็นผ้าที่เห็มใช้ผูกคอ
ตอนที่พบศพเหมเนี่ยที่มือของเหมถือแว่นตาอยู่ด้วยนะคะ
ก็คาดว่าคุณพ่อน่าจะนำกลับมาแล้วจากเจ้าหน้าที่
แล้วก็คุณพ่อที่ถือผ้าสีขาวก็มีผ้าที่เห็มใช้ผูกคอกับแว่นตา

คือครอบครัวเนี่ยตั้งใจจะเผาไปกับร่างของเหมค่ะ
คุณพ่อก็เลยเดินถืออยู่ตอนที่นำร่างขึ้นไปที่เมน
คือก่อนหน้านี้มีพระออกมาบอกว่า การจะทำพิธีเชิญวิญญาณเหมออกมาจากคอนโดเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้สิ่งของเหล่านี้ด้วย และ ตอนแรกเนี่ยหาไม่เจอก็วอนบอกว่าใครเอาไปต้องเอามาคืนนะใช่ ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะได้ส่งวิญญาณของเห็มไปสู่สุขติได้
แต่รายงานข่าวบอกว่าทางตำรวจทางเจ้าหน้าที่ที่เขาไปที่จุดเกิดเหตุที่พบศพนะคะ
เขาก็เป็นคนเก็บหลักฐานอะไรเอาไว้เนี่ยค่ะ
คุณพ่อก็เลยประสานกับทางเจ้าหน้าที่ได้สิ่งของต่างเหล่านั้นกลับมา
ครอบครัวยังเศร้าไม่พร้อมให้สัมภาษณ์ค่ะ
แต่ก็บอกกับสื่อมวลชนไปแล้วว่าทางครอบครัวไม่ได้ติดใจ
เรื่องการตัดสินใจจบชีวิตของลูกชายเชื่อว่ามาจากภาวะของโรคซึมเศร้า
เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงมาร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายกันเยอะเลยนะคะ
เช่นคุณต้นจักริดคุณตายชัชดาพรคุณยุ้ยจิรนันท์คุณทันธนากร
เพื่อนสนิทอย่างเอ็กซ์ธิตินันออฟชนะพล
เพื่อนสนิทช่วยคุณพ่อยกโรงศพด้วยนะคะ
คุณมดดำคชาภาก็ไปร่วมไว้อาลัยและร่วมทอดผ้าบางสกุล
จากการเสียชีวิตของคุณเห็มเนี่ยค่ะเรามีข้อมูลมา
จากในแพทย์พงศกรจินดาวัฒนะซึ่งเป็นเจ้าของบทประพันธ์ลายกินรี
คุณผู้ชมคะ นี่คือละครเรื่องใหม่นะคะ
ที่พี่อ๊อฟพงพัฒน์เป็นผู้กำกับ
และจริงแล้วเห็มจะต้องร่วมเล่นละครเรื่องนี้ด้วย
ฟิตติ้งมาแล้วฟิตติ้งคือลองเสื้อผ้าลองถ่ายรูปอะไรมาแล้วอะค่ะ
แค่ยังไม่ได้เริ่มถ่ายทำเท่านั้นเอง
ทางเจ้าของบทประพันธ์ลายกินรีบอกว่าบทที่เหมได้รับในเรื่องนี้
รับบทในเชี่ยว และในเชี่ยว เสียชีวิตจากการแขวนคอค่ะ
เจ้าของบทประพันธ์ก็เลยบอกว่าไม่น่าเชื่อเลย
ว่าเหมจะตัดสินใจจากไปด้วยวิธีการเดียวกันกับตัวละครที่เหมจะต้องไปรับบทบาทอะ

เจ้าของบทประพันธ์บอกว่าพอรู้ข่าวของเหมเสียใจมากและเสียดายมากนะคะ
ถ้าน้องยังอยู่ถ้าน้องได้แสดงละครเรื่องลายกินรีจนจบ
บทนี้จะเป็นอีกหนึ่งบทสำคัญและเป็นที่จดจำอย่างแน่นอน
และไม่คาดคิดว่าน้องเลือกจากไปด้วยวิธีเดียวกันกับในเชี่ยว
ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเสียใจกับครอบครัวของน้อง
และขอภาวนาให้น้องพ้นจากความทุกข์ที่กัดกินในใจ
ได้พบกับความสุขในสัมปรายภพในท้ายที่สุดด้วย
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าบทสุดท้ายที่กำลังจะเริ่มถ่ายทำ
ก็คือเป็นการเสียชีวิตด้วยการผูกคอเหมือนกัน
ก็แสดงความเสียใจแล้วก็ให้กำลังใจกับครอบครัวเพื่อนๆแล้วก็คนใกล้ชิดด้วยนะ คะ ใช่ ค่ะ